ก่อนจะไปตุดจีนไปงานพ่อวัยพฤษกันก่อน
เข้าสู่คืนที่เจ็ดแล้วคุณผู้ชมค่ะเล่ากันมาตลอดสัปดาห
ที่บอกไปงานเขามีเก้าวันเก้าคืนด้วยกัน

คือ คืน เนาะ โอ ย เป็น งาน รำลึก ที่มีแต่ความสุข ยิ่งทวีความ อุ้ย สนุกสนานมาก้ ขึ้นเวทีใหญ่ มากพี่ แจ๊คเอา ดี ใช่ค่ะมีแต่ความสุขแล้วไม่เหลือความเศร้ากันแล้วคุณผู้ชมนำเสนอกันอย่างต่อเนื่องเลยบรรยากาศเมื่อคืนนี้ที่วัด วังน้ำเย็นค่ะจังหวัดสุพรรณบุรีเวทีการแสดงใหญ่ โอ้ ม่วน มาก
ดูจากแม่ป้าน้าอาทั้งหลายแต่ละท่านเต้นแบบลืมอายุกันเลยทีเดียวค่ะ
แล้วยิ่งได้ความจัดเต็มของทีมงาน โฟร์เอส สร้างสรรค์อีกแล้วครับท่าน

เขายกเวทีรำวงโบราณเอามาไว้ที่งานนี้พี่แจ๊ค
วกกับตอนที่พี่แจ๊คธนพลแกออกมาโอ้โหแต่ละคนมารุมมาตุ้มให้มาลัย
หมอลัยเพียบเลย คล้องคอกันแบบก้มรับทีนึงเหมือนจะหายไปในกลุ่มคุณผู้ชมกันเลย

น้าโย่งน้าหน่งน้าพวง แล้วก็ทีมงาน อุ้ยเขามี เพลงฉ่อยกันไปฝากครบเซตเลยค่ะ โอ้ สาม นะ อืม
ตั้งแต่ต้นปีมาคุณผู้ชมงานพ่อวัยพจน์ก็ถือว่าเป็นงานที่สองนะคะที่ ทั้งสามน้าเนี่ยได้รวมตัวกันแบบขึ้นเวทีใหญ่
แล้วบอกเลยว่าตอนนี้ยังคงรับสมัครเจ้าภาพ
คือศิลปินเนี่ยพร้อมรอเจ้าภาพจ้างงานอยู่รับแบบไม่จำกัดเลยนะคะ
ซึ่งก่อนที่จะขึ้นเวทีค่ะนานาก็มีการวอร์มเสียงผ่านไมค์บันเทิงไทยรัฐมาด้วย
คิดบทด้นกันสดเลยเน้นทีมหน้างานเป็นหลักจะม่วนขนาดไหน
ไปฟังทั้งสามน้าร้องเพลงฉ่อยกันหน่อยค่ะ
พ่อไวยพันธ์เพชรสุพจน์ พ่อไวยพจน์เพชรสุเพชร พ่อไวยพจน์เพชรสุพรรณ ไวยพจน์เพชรสุพรรณ พ่อไวยพจน์เพชรสุพรรณ เพชรสุพรรณ พ่อไวยพจน์ พ่อไวยพจน์เพชรสุพรรณ โอ้ยถูกตั้งนานแล้ว
ไม่ไม่อยากให้เศร้าโศกฮะ พ่อเขาจะได้มีความสุข
ใช่สนุกสนานกันคืนนี้ไทยรัฐทีวีก็มาถ่าย
กำลังถ่ายสามนาให้ทุกท่านเฮฮากันทั้งหญิงชาย
ท่านที่ดูกันวันนี้ ขอให้เป็นเศรษฐีแล้วกันทุกราย
เอาลงแล้วเอชาเอชาชาชาชาชาหน่อยแม่
เข้าสู่ค่ำคืนละที่เจ็ดแล้วสนุกเช็ดเม็ดดินกันมันทุกราย
แล้วพ่อวัยพจน์ก็สร้างแต่ความสุขเออแล้วก็มาม่วนซื่นหน้าจอบันเทิงไทยรัฐ
ก็แล้วแต่ไม่ได้มีการคล้องจองกันเลยเมื่อกี้
ก็พยายามจะเป็นเหมือนสามน้าไงเออ
ท้อไว้ให้ลิงถือไว้แจ๊กกะลีนถือบ้างก็ได้

คุณผู้ชมนอกจากนี้ค่ะด้านครูชนละทีทานทองก็ออกจากโรงพยาบาลมาได้สิบวันแล้ว
ตอนนั้นอย่างที่เราติดตามข่าวกันครูชนเนี่ยรักษาตัวด้วยอาการน้ำท่วมปอด
แล้วก็บอกว่าตั้งใจจะเดินทางมาหาราชาเพลงแหล่ผู้ล่วงลับ
ถึงงานที่รำลึกนี้เลยคุณผู้ชม
สีหน้าสีตาครูชนละทีเจอแบบว่าน้องศิลปินเนาะ
ลูกหลานก็หน้าตาสดใสขึ้นแบบนี้เลยค่ะ
ส่วนหนึ่งค่ะครูชนละทีบอกว่ามางานนี้
เห็นไหมเชอรี่บอกแล้วเจอรุ่นน้องในวงการมาทักทาย
แต่ละคนเนี่ยมีกำลังใจดีมาฝากครูชนละทีกันเยอะเลยก็แบบกระชุ่มกระชวยมากขึ้นค่ะ
แล้วก็มีช่วงหนึ่งเดี๋ยวให้คุณผู้ชมสังเกตกันไปพร้อมกันนะ
ช่วงที่ครูชนละทีเดินไปทักทายรูปพ่อวัยพฤษ
ทุกคนที่ยืนอยู่บริเวณนั้นเนี่ยสัมผัสได้เลยว่าอะไร
แกคงคิดถึงรุ่นน้องคนนี้อย่างสุดหัวใจ
ช่วงที่แกจ้องมองรูปพ่อวัยพฤษเนี่ย
น้ำตาครูชนละทีซึมออกมาคุณผู้ชม
บอกกับเราว่ามันเป็นความรู้สึกที่จุกอยู่ในอกค่ะ
ไม่สามารถบรรยายออกมาเป็นคำพูดได้
คุณงามความดีที่พ่อวัยพฤษได้สร้างเอาไว้ให้กับคนรุ่นหลังก็
สมฐานะแหละในการเป็นศิลปินแห่งชาติของพ่อวัยพฤษจริง
ไปฟังเสียงครูชนละทีกันดีกว่าค่ะ มันต้องมาดูงานสำคัญของน้องเขา นี่ก็น้องผมไง คุณไวพจน์ก็น้องผม ค่ะ คือมีความตั้งใจ
ที่จะมาอยู่แล้วใช่ไหมคะ แน่นอนตั้งใจไว้นานแล้ว เออตั้งใจไว้นานแล้ว วันนี้ก็ต้องมายังไงก็ต้องมา
จะคิดถึงแกนะ ใครจะมองจะคิดถึงมาก ชาวเพลงทุกคนเนี่ยได้แต่กราบ
ขอบคุณทุกคนที่ที่ถ้าเอาน้ำหนึ่งใจเดียวมารวมเขาไว้ที่นี้
เพราะว่างานอย่างนี้มันไม่ได้มีกันบ่อย
เป็นกำลังใจให้ครูชนละที
ขอให้สุขภาพดีตลอดไป
เอชา ชาชาชาหน่อยแม่
นี่ไม่รู้แล้วว่าแหล่ลิเกหรืออะไรก็ไม่รู้รวมกันหมดแล้ว
เห็นบอกว่าพี่แจ๊คจะฝากความคิดถึงถึงครูชนละทีไม่ใช่เหรอ
นะคะขอให้ครูชนละทีที่ดูอยู่ตอนนี้

ทุกบ่ายเนี่ยตื่นมาต้องดูเลยนะคะ

แกเปิดช่องเราแช่ไว้ตลอดเลยใช่ไหม

เพราะว่าเปลี่ยนช่องอื่นไม่ได้รีโมทหาย

แหมบอกเลยว่าบรรยากาศพี่น้อง
คิดถึงกันนะดูสิมีความแบบว่า

หมูนี่ครูปุ้มครูปุ้มสวยจังเลย
อัปเดตกันหน่อยนะคะก็เรื่องสุขภาพ

การพักผ่อนแล้วก็ทำตามคำแนะนำของคุณหมอ
อย่างเคร่งครัดค่ะครูชนละทีบอกว่า
ดีใจมากเลยปีนี้ได้ฉลองวันคล้ายวันเกิด

พี่แจ๊คฟังดีอายุแปดสิบห้าแล้ว
ไม่ท้อเลยในเรื่องของการดูแลตัวเอง

บอกเลยว่าแหมกลับตาลืมตามัน
คิดไม่ได้จริงในเรื่องของการแต่งเพลง
เหมือนสมองคอยทำงานอยู่ตลอดเวลาค่ะ

ต่อให้นอนหลับยังไงก็ต้องฝันสะดุ้ง

หัวใจหัวใจคือเพลง

ใช่ไหม เราทำตามหน้าที่ของเรา

ที่แบบยังคงรักคิดถึงผลงานของครูชนละทีด้วย
ใช่ไหมคะมันก็เลยทำให้เราเหมือนนับปี
ทีแล้วก็ขอให้คุณครูนะคะมีสุขภาพแข็งแรงมีแบบแรงคิดไอเดียแต่งเพลงเพราะๆออกมาเยอะๆเลยนะคะ นะคะแล้วก็ติดตามบันเทิงไทย
ต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิงอย่า
กดติดตามกดไลค์กดแชร์ จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย หรือจะ
ทุกช่องทางออนไลน์ และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง